คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้

แฟนเก่าอะคือตัวเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหม มีลูกติด

แล้วไปมีแฟนแฟนเนี่ยเป็นพ่อค้ายา

เป็นพ่อค้ายงพ่อค้ายาก็เลยไม่อยากยุ่งกัน
แต่แฟนคนนี้ไม่ยอมเลิกราวี
โดนคุกคามแล้วมีภาพเหตุการณ์ด้วย
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ ตอนนี้กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ตะกำลังขี่รถตาม
โอ้โหเล่นขับรถตามเลยอะ

นี่นี่รถจักรยานยนต์ข้างนอกนั่นแหละ

โอ้โหแล้วเธอขับรถมาคนเดียวคุณผู้ชม

และคนข้างนอกคือในเต้ยอายุสี่สิบสามปี

ขี่รถมาเอาใครมาซ้อนท้ายก็ไม่รู้ตามประกบ

พยายามจะตั้งใจจงใจหักเลี้ยว

คือเมื่อวานนะครับทางด้านของผู้เสียหายเอง
ก็ไปเจอทางด้านของคุณกันจอมพลัง
แล้วก็พาไปพบกับพลตำรวจเอก
เพื่อขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดด้วย
แล้วก็มาคุกคามกันทำร้ายร่างกายกันแบบนี้นะฮะ
มีหลักฐานหลายอย่างทั้งกล้องวงจรปิดในที่พัก
ที่ในเต้ยเนี่ยตามมาถึงที่พัก
พยายามจะวิ่งหนีอันนี้กล้องวงจรปิดที่รถขับเข้ามา
แต่อีกฝ่ายนึงก็ยังบุกเข้ามา
แล้วก็มีฉวยโอกาสจังหวะที่เธอใช้คีย์การ์ดเนี่ย

ก็มีการมาผลักแล้วก็ตามเข้าไป

แล้วก็มีการฉุดกระชากลากถูไปกับพื้น
บังคับไปที่ห้องนี่จังหวะนี้

ไปเจออะไรเจอยาเสพติดในเต้ยเนี่ยไปซุกไว้ในห้องเต็มไปหมดเธอก็ร้องไห้ร้องห่มบอกว่าโอ้โหแฟนเก่าทั้งค้ายาทั้งเสพยาทั้งติดการพนันดูสิฮะ
นทำร้ายเลือดตกยางออกแบบนี้แล้วเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว

ก็อยากจะเลิกแต่อีกฝ่ายไม่ยอมปล่อยเธอไป
มาทำร้ายแบบนี้บางครั้ง
โดนทำร้ายต่อหน้าลูกด้วยนะฮะ

สงสารลูกค่ะ

แม่เราไปอยู่ที่อื่นกันดีกว่า

แต่ว่าแม่ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน

เขาก็ยังดักอยู่ที่หน้าตึกอย่างนี้ค่ะ

ผู้เสียหายเขาแจ้งหลายครั้งแล้ว
แต่คดีไม่คืบเลยผมก็ต้องมาช่วยแหละ

คืออดีตแฟนชอบอ้างว่า

ขณะที่บิ๊กโจ๊กเองนะฮะท่านก็บอกว่ายืนยัน

ไม่ว่าเป็นใครก็ต้องถูกจัดการจับกลุ่มตามกฎหมายแหละ
แต่พอเจอแบบนี้ปุ๊บก็ไม่ไหวเหมือนกันไง
เพราะหลายครั้งบางทีโดนเอาปืนจ่อหัวต่อหน้าลูก
แบบนี้โดนตบโดนกระชากหัวโดนทำร้าย

มันเป็นแฟนกันยังไงล่ะนะฮะ

ในซอยบางกะดีแถวบางขุนเทียนเจอไงไป

เจอเต้ยแล้ว เออเต้ยเนี่ยฮะอ๋อก็ เอาเต้ยว่าไงอะ

เลิกกันอะก็ยังคบกันอยู่เลยนี่อ้าวแล้ว

นอนนี่นะอะไรอย่างนี้ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เป็นแชทหลักฐานที่ฝั่งเต้ยเอามายืนยันว่า เต้ยยังไม่ได้เลิกรา เพราะฝ่ายผู้หญิงน่ะ พิมพ์มา บอกว่าตื่นหรือยัง ทำอะไร ใช่ อ่า เออ ก็เหมือน
ที่สำคัญเขาบอกว่าอ้าวผมก็ยังโอนเงินให้เขาใช้อยู่เลย

แต่แต่อย่างหนึ่งนะอยากถามเต้ย
ที่ฝั่งผู้หญิงเขาบอกว่าเต้ยเป็นอะไรนะ

เคยเฉยแค่เคยค้า
เคยติดคุกแต่ก็ออกมาจากคุก

แค่เคยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะแต่

อย่าไปซุกอยู่ในบ้านของเต้ยนั่นแหละ

ซึ่งตอนนี้พอผู้เสียหายรับทราบข่าวว่า
ตำรวจจับเต้ยแล้วเชื่อไหมร้องไห้เลยอะ ร้องไห้เพราะว่า ค่ะ
ที่โทรไปแจ้งยังอยู่กับคุณจันกันจอมพลังอยู่ไง ก็คือดีใจโล่งอกที่แบบว่าเอออย่าง น้อย เนี่ยตัวเองก็จะได้ปลอดภัย นะครับนี่นี่ แบบเหมือนขอบคุณที่แบบว่าเออจับได้สักทีหนูจะได้แบบปลอดภัยสักทีจากคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับค่ะ โอ๊ยกอดคุณกันน่ะ อืม เข้าใจแหละว่า
คือห่วงทั้งตัวเองห่วงทั้งลูกด้วยไง